มีการสอบถามไปที่พี่ซิโก้ กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเขาก็บอกว่าอยากจะเจอทีมสามทีมที่อยู่ในรอบสิบสองทีมเนี่ย เลือกทีมไปแล้วในใจ เ น้นทีมที่ตัวเองนั้นเคยเจอแล้วครับ เจ้าตัวอยากได้แต่ว่าการจับสลากเนี่ยนะครับก็บอก ไม่ได้ แต่มัน พอเดาได้คุณชนะเพราะว่าสิบสองเมษายนเนี่ยแต่ละโถมันมีแค่โถละสองทีม ครับค รับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ครั

เขาบอกว่าเมื่อวานนะครับมีการสอบถามไปแล้ว
ซิโก้ก็บอกนะครับว่าการประกบคู่ในวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ย
ถ้าเลือกได้นะครับอยากอยู่ร่วมสายกับอีรักษ์ในโถห้า
เกาหลีใต้โถสองแล้วก็จีนในโถสี่
เหตุผลที่อยากอยู่ร่วมสายกับทีมเหล่านี้เพราะว่า

ส่วนทีมอย่างออสเตรเลียแล้วก็อีรานที่อยู่โถหนึ่ง
ซิโก้บอกว่าถ้าเลือกได้เนี่ยขอไม่เจอออสเตรเลีย

จริงถ้าเกิดเราดูกันนะโถนี้เนี่ย
แฟนบอลไทยรู้ดีอีรานเนี่ยชุดไหนเราเจอเนี่ยก็สูสี
นะครับไม่ว่าฟอร์มเราจะดีไม่ดียังไงเหมือนเหมือนบอลแพ้ทางกันอะเจอกันแล้วอิหร่านเขาเล่นไม่ค่อยดีเวลาเจอเรา แต่จริงๆออสเตรเลียเนี่ยไทยเรา

อาจจะเป็นความความกลัวส่วนส่วนหนึ่งแต่ ว่าผมว่าไทยชุดนี้อาจจะไม่ชอบนักเตะตัวใหญ่เพราะพี่ซิโก้ทำทีมมา สองสามปีหลังก็รู้ดีว่าบอลไทยอ่า ครับ

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมทีมนะครับ
แล้วก็รวมถึงดวงแล้วก็โชคชะตาด้วย
ถูกต้อง สิบสอง เมษายนนะครับสงกรานต์ยังไงสาดน้ำกันเนี่ย
เดี๋ยวก็มาลุ้นมาเชียร์ทีมไทยกันด้วยจะมีข่าวดีกันหรือเปล่า
อุปนายกฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยว่า
เตรียมที่จะใช้หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี
ในรายการสี่เศร้าชิงแชมป์รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีหรือว่า
รวมไปถึงจะทำทีมชุดซีเกมในครั้งหน้าด้วยเช่นกัน
แต่ขณะนี้ครับยังไม่ได้ระบุชื่อว่าจะเป็นใครที่มาเข้ารับตำแหน่งนี้นะครับ
เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมซะก่อนส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและสิบเก้าปี
คาดว่าจะประกาศรายชื่อได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้แหละนะครับ
ก็มีการแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับในการทำงานของชุดนี้
จากก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ซิโก้ก็คุมทั้งทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็มีชุดโอลิมปิกคุมด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาแยกชุดชัดเจนแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะว่าการรวมทีมกันเนี่ยเขาบอกว่าเวลากระจายงานเนี่ยรูปแบบจะเป็นรูปแบบเดียวกัน
แต่นี้เขาจะตั้งแผนการเล่นเป็นแผนการเล่นเดียวกันแล้วก็ให้โค้ชนั้นมารับนโยบาย